คุณผู้ชมทีนี้มาดูภาพรวมของสถานการณ์การแพร่ระบาดแล้วก็ผู้ป่วยรายใหม่ในไทยหน่อยนะคะ
เมื่อวานนี้เนี่ยเป็นวันที่ห้าวันที่หกแล้วนะคะที่ตัวเลขหลักพันนะคะ
เมื่อวานนี้ผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด ราย
แต่สิ่งที่เป็นเรื่องเศร้าเนี่ยก็คือผู้เสียชีวิตเมื่อวานนี้ขึ้นมาเป็นสองหลักครั้งแรก
นับตั้งแต่มีโควิดมันแพร่ระบาดมานะคะนี่ค่ะผู้เสียชีวิตเพิ่มสิบเอ็ดศพนะคะ
ตอนนี้เสียชีวิตสะสมเป็นร้อยสี่สิบศพแต่ที่บอกว่ามันเป็นเรื่องน่าเศร้าเนี่ย
เพราะว่าหนึ่งในสิบเอ็ดศพเมื่อวานนี้มีคุณแม่ท่านหนึ่งท้องได้หกเดือน
เสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า ด้วย เพราะฉะนั้นใครที่ตั้งครรภ์ตอนนี้ต้องระมัดระวังดูแลรักษาตัวเองให้ดีนะคะ
ล่าสุดค่ะกระทรวงมหาดไทยก็มีการออกประกาศเกี่ยวกับการดำเนินเอาผิดนะคะ
กับคนที่ไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้าคือตอนนี้สิ่งจำเป็นเนี่ย
แน่นอนว่าวัคซีนเราคือความหวังแต่ต้องรอก่อนค่ะ
มันยังไม่ ไม่มานะคะโดยเฉพาะวัคซีนที่หลายคนเนี่ย
วาดหวังไว้ก็คือไฟเซอร์กับโมเดอร์น่านะคะ
ทีนี้เบื้องต้นก่อน ก็คือหน้ากากเนี่ยเราต้องสวมใส่นะคะ
กระทรวงมหาดไทยตอนนี้มีการประกาศนะคะว่า สี่สิบห้า จังหวัด
ใช้ยาแรงถ้าเกิดว่าใครไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยออกจากบ้าน
มีบทลงโทษชัดเจนกับคนที่ฝ่าฝืนนะคะประกอบด้วยนี่ค่ะสี่สิบห้าจังหวัด
ภาคกลางค่ะคุณผู้ชมตอนนี้กี่จังหวัดแล้วล่ะ
นี่ค่ะดูไปเลยนะคะ ภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะ
สิบห้าจังหวัดไม่รวมกรุงเทพนะคะในจำนวนนี้ไม่รวมกรุงเทพนะคะ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สิบสี่ จังหวัด ภาคเหนือ ภาคเหนือ ห้า จังหวัด
แล้วก็ภาคใต้เนี่ยคือภาคใต้มีทั้งหมดสิบสี่จังหวัด
แต่สิบเอ็ดจังหวัดค่ะใช้ยาแรงแล้วนะคะ อืม
เอาโทษกับคนที่ไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยหากออกจากบ้านนะคะ
แต่ละจังหวัดก็จะมีบทลงโทษที่แตกต่างกันไปตามความเหมาะสมแต่ละพื้นที่
อย่างเช่นกรุงเทพมหานครค่ะกาญจนบุรีแล้วก็สตูน
เขาประกาศชัดเจนเลยนะคะออกมาเป็นข้อบังคับ
ถ้าเกิดว่าใครออกจากบ้านแล้วไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยถูก โทษเนี่ย
ปรับสูงสุดคือไม่เกิน สองหมื่น บาท ส่วนจังหวัดศรีสะเกษ
คุณผู้ชมค่ะเป็นจังหวัดเดียวเลยนะคะใช้ยาแรงกว่าใครเพื่อน
หากไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยออกจากบ้าน ต้องถูกปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท เพ ดานของเขา หนึ่งแสน บาทเลยนะคะ โดยมีผลบังคับใช้เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบหก เมษายนเป็นต้นไปก็คือวันนี้ใช่ไหม โอ้โ ฮ อืม ใช่ครับ
นี่แหละค่ะยาแรงที่ว่านะคะ อืมทีนี้ส่วนเชียงใหม่เองเนี่ย
ก็เป็นอีกจังหวัดที่ประกาศใช้ยามแรงนะเอาผิดกับคนที่ไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยนะฮะ
นะฮะโดยใช้อ่ามาตรการที่ให้ทุกคนเนี่ย
สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาในการออกมานอกบ้าน
เข้าไปในพื้นที่ที่ไม่ปลอดภัยเช่นตลาดห้างสนามบินสถานีขนส่งที่ทำงาน
ถ้าฝ่าฝืนก็ปรับสองหมื่นบาทนะฮะนอกจากนี้ก็ยังสั่งห้ามจัดงานเลี้ยงทุกรูปแบบ
ยกระดับการควบคุมการจัดงานหรือว่าการจัดกิจกรรมต่างๆนะที่มีคนร่วมงานเนี่ยต้อง ไม่เกินสิบคนนะส่วนงานศพต่างๆก็ให้คนที่
ร่วมงานศพได้ไม่เกินห้าสิบคนเท่านั้นนะครับ สำหรับการปิดสถานที่เสี่ยงในกรุงเทพมหานครนะครับคุณผู้ชมครับท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ย
ออกคำสั่งปิดสถานสามสิบเอ็ดสถานที่เสี่ยงที่ไหนบ้างยกตัวอย่างเนี่ยฮะ
คุณผู้ชมดูตามภาพไปเลยโรงหนังสวนสนุกสวนน้ำร้านเกม
ร้านอินเทอร์เน็ตฟิตเนสสถานเสริมความงามสปานวดแผนไทย
รวมถึงศูนย์แสดงสินค้ามีผลตั้งแต่วันนี้นะครับเป็นต้นไป
เช่นเดียวกับที่จังหวัดนครราชศรีมานะครับเริ่มมีคำสั่งปิดสถานที่เสี่ยง
เป็นเวลาสิบสี่วันรวมถึงให้ร้านสะดวกซื้อปิดตั้งแต่สี่ทุ่มนะครับ
ไปเปิดอีกทีตีห้าส่วนการจัดกิจกรรมรวมถึงงานศพนะครับ
ให้มีคนไปร่วมงานได้ไม่เกินยี่สิบคนมีผลบังคับใช้
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเหมือนกันนะฮะ อืม อ่า คุณผู้ชมทีนี้มันมีอีกหนึ่งกระแสข่าวนะคะ
อย่างที่เราทราบกันว่าอินเดียเนี่ยโอ้โหตอนนี้ทำลายสถิติ
สถิติของตัวเองผู้ป่วยรายวันเนี่ยทุบสถิติตัวเอง ครับ
วันต่อวันเลยนะเมื่อวานนี้พบผู้ป่วย สามแสนสี่หมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย
เยอะมากเลยนะคะสถิติต่อวันเนี่ยทีนี้ความกังวลมันก็บังเกิดขึ้น
เพราะว่ามันมีข่าวว่า เศรษฐีอินเดียกลัวโควิดบ้านเขาเช่าเครื่องบินพาณิชย์แบบเหมาลำ
มาที่ประเทศไทยเมื่อวานนี้คุณหมอทวีสินวิศนุโยธินนะคะ
ท่านก็มีการพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันนะคะท่านปฏิเสธเลยท่านบอกว่า
ข่าวที่ว่าเศรษฐีชาวอินเดียเช่าเหมาลำมาที่ประเทศไทยเพื่อหนีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่บ้านเขา
ที่กำลังระบาดอย่างรุนแรงข่าวนี้ไม่เป็นความจริงมีเพียงแต่การนำคนไทยกลับประเทศเท่านั้นนะคะ
ทีนี้มันมีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตรายหนึ่งคุณผู้ชมเขามีการเผยแพร่นะคะ
เป็นข้อมูลจากเพจสถานทูตนะคะ Royal Thai Embassy New Delhi นะคะ
มีการเปิดเผยรายชื่อของ หนึ่งร้อยสิบสี่ รายชื่อซึ่งมีชาวอินเดียด้วยนะคะ
วันที่ สิบเจ็ด เอพริลก็คือเมษายนใช่ไหม ครับ
เดินทางเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยประเด็นนี้คุณหมอทวีสินไม่ได้ตอบนะคะ
ว่าจริงหรือเปล่ามีหนึ่งร้อยสิบสี่คนเข้ามาในประเทศไทย
เห็นบอกว่าไปตรวจแล้วมีคนติดโควิดด้วยนะคะ
นั่นน่ะสิฮะเนี่ยต้องตอบประเด็นนี้ด้วยเพราะว่าหลายคนเขาไม่สบายใจนะคะ
เมื่อวานนี้คุณหมอบอกว่าโคศกสวบคบอกว่า
รัฐบาลได้ชะลอการออกหนังสือเดินทางให้กับคนอินเดียแล้วนะคะ
แล้วถ้าเกิดว่าไปดูตอนนี้ประเทศแล้วก็เขตปกครองที่ห้ามเครื่องบินจากอินเดียเนี่ย
บินเข้าประเทศเขาประกอบด้วยอิหร่านคูเวตสหรัฐอาหรับอิมิเรตอินโดนีเซียฝรั่งเศสสหรัฐ
สหราชอาณาจักรฮ่องกงสิงคโปร์แคนาดาออสเตรเลียแล้วก็ล่าสุดก็คือไทยด้วย
เห็นว่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการวันนี้
ใช่สวบคบอกว่าไม่มีแต่เหมือนมันมีข้อมูลทางการแพทย์ว่ามีผู้ป่วยสัญชาติอินเดียต้องหกคนที่ติดโควิด
แล้วก็รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลนนบุรีห้ากรุงเทพวันหนึ่ง
แล้วมันออกมาได้ยังไงนะครับลองชี้แจงให้มันเคลียร์มากกว่านี้หน่อยละกันนะฮะ